เอาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องกับคุณยายเหมือนกันค่ะ
แต่ตอนแรกเนี่ยคนเข้ามาดูกันเยอะหลังกลายเป็นคนเข้ามาถล่มวิภาควิจารณ์กันเยอะ

นี่ค่ะคือเป็นคลิปที่คุณยายเนี่ยเอาหลานวัยหกเดือนวางไว้ที่หว่างขาแล้วก็ป้อนข้าว
ยายจะรีบไปไหนอะป้อนคำต่อคำคำต่อ
คำแบบเด็กยังไม่ทันเคี้ยวไม่ทันจะกลืนเลยอะค่ะ โอ้แล้วดูท้องเด็ก
คือคนเขาสังเกตเหมือนคุณภาคภูมินี่แหละว่าท้องเด็กดูหายใจแบบเกร็ง
เหมือนหายใจไม่ทันจากการป้อนข้าวที่เร็วเกินไปหรือเปล่า
อืมคนเลยด่ากันยับเยินเลยค่ะ พอเราไปตรวจสอบดูนะครับ
ปรากฏว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลยายแย้มวัฒนาที่จังหวัดบุรีรัมย์ ครับ
เราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปไปเจอนางสุวรรณโพสัยวัยสี่สิบเก้าปี
คุณยายของน้องที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะยายเล่าบอกว่าคนป้อนยายเองแหละ
ยายป้อนซีรีแลกก็คือเหมือนอาหารเหลวของเด็กนะคะให้กับหลานชายวัยหกเดือน
แล้วคนถ่ายคลิปก็คือลูกสาวก็คือแม่ของ เด็กตัวน้อยวัยหกเดือนนี่แหละ
คือต้องอธิบายแบบนี้ตอนป้อนเนี่ยป้อนจังหวะปกติไม่ได้ป้อนเร็ว
อืมแต่พอเอาลงไปในแอปเนี่ยค่ะคือในแอปเนี่ยมันจะมีให้เหมือนตัดต่อคลิปวิดีโอได้
จะทำให้มันดึงสโลแบบช้าลงก็ได้หรือจะปรับสปีดให้มันเร็วขึ้นก็ได้
อืม ซึ่งลูกสาวเนี่ยใช้โปรแกรมสปีดทำให้คลิปมันดูเร็วขึ้นกว่าภาพปกติทั่วไป
คนเลยเข้าใจผิด
คือคนก็เล่นแอปติ๊กต๊อกกันเยอะแอปติ๊กต๊อกเนี่ยคือมันทั้งแบบแต่งหน้า
มีตัดต่อคลิปดึงสปีดดึงสโลทำซ้ำคือมันทำได้หลายอย่างมาก
เขาก็เลยเอามาทำเล่นกันบ้างเพราะว่าแอปนี้ก็ถือว่าเป็นแอปยอดนิยม

ใช่ให้มันดูเร็วขึ้นไงคะจังหวะมันก็เลยเนี่ยลองดูการเคลื่อนไหว
มันก็เป็นแบบปุ๊บปุ๊บอาจจะเร็วขึ้นประมาณสักหนึ่งถึงสองจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าตอนนี้แม่ของเด็กเนี่ย
เครียดมากร้องไห้เลยนะคะเพราะว่าโซเชียลถล่มแล้วก็รุมด่าเธอหนักมาก
ก็เลยอยากจะออกมาชี้แจงหน่อยว่าจริงเหตุการณ์ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนี้
อันนี้แค่ใช้แอปสปีดเฉยแต่ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันก็เป็นบทเรียนให้กับลูกสาวของเธอในการใช้สื่อโซเชียลแหละ
เธอก็เตือนลูกสาวบอกว่าต้องระมัดระวังนะเพราะบางครั้งเนี่ยคนอะไม่ได้เห็นไงว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
เห็นแค่ช่วงเวลาสั้นที่คลิปมันลงไปเขาก็อาจจะเข้าใจผิดแล้วก็ตัดสินไปแบบนี้ได้